คุณผู้ชมจากเวทีหมอลำกับนางงาม
เวทีหมอลำจริงกันบ้างเมื่อสักครู่ลูกทุ่งกับหมอลำไปแล้ว

โหนะคะพาบุกเวทีหมอลำนะคะ
เห็นบอกว่าหน้าเวทีนี่สวยงามงดงามมาก
แต่หลังเวทีคุณผู้ชมกว่าจะได้ภาพเหล่านั้น

กว่าจะได้ภาพสวยออกมาคุณผู้ชมต้องผ่านขั้นตอนความปั่นป่วนแค่ไหนเชียวค่ะ
เริ่มกันที่คณะหมอลำใจเกินร้อยของบอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดีค่ะ
โอ้โหหน้าห้านนี่คนแน่นเอียดตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ไปตั้งเวทีที่ไหนก็มีแฟนจับจองพื้นที่รอม่วนกันเพียบเลยค่ะ
ชนิดที่เรียกว่าพื้นที่ถูกรอบล้อมไปหมดแล้วเพราะแต่ละโชว์เขาปังเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ตัดภาพไปที่บรรยากาศหลังเวทีนะ
ปั่นปวดเหลือเกินนะคะเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาสุด
ค่ะ จบเพลงหนึ่งต่ออีกเพลงหนึ่ง
ชุดฉันก็ต้องเปลี่ยนแดนเซอร์ก็ต้องซ้อม
พระนางยังไงอยู่ตรงไหนแอนบอยวิ่งกันบางทีวิ่งชนกันเลย
แต่ว่าเวลาแบบออกโรงเสร็จปุ๊บทุกอย่างจบความปังเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องตบมือให้นะคะ

วิ่งได้หอบก็ได้แต่ว่าก็ต้องสวยด้วย

ค่ะ แลนอีกแล้วมึง ไปเจ้าไป ใส่ไหมใส่ไหม เป็นอีกหนึ่งวันที่ รับหน้าที่แทนน้องปายนะคะ อยู่ต่ำดอนยามมา
ใจไม่อยู่ใจไม่อยู่
โอ้โห

ดูสิวิ่งสับแบบสี่คูณร้อยไปเลยจ้

ใหม่พัชรีจัดให้เลยแบบจวดพี่น้องจ๋า
มีใหม่พัชรีที่ไหนรับรองว่า
มีแต่ความม่วนเพราะว่าเธอคนนี้การันตีด้วยโชว์โจ๊ะแบบเต็มองค์เลย
จะเป็นงานฟ้อนขายงานสวยก็ทำได้เหมือนกัน
โดยเฉพาะคอสตูมเพชรตาแตกจ้ะ
แต่เอาดีใครที่คิดว่าสาวใหม่เธอมาสายโจ๊ะแล้วตลกตลอดเวลา

มีก่อนหน้านี้มีหลายเหตุการณ์ที่เธอสู้ชีวิตมากหน้าเวที
เจอคนหยิกมือบ้างอะไรบ้าง

เบื้องหน้าว่าสู้แล้วเบื้องหลังของใหม่พัชรีก่อนขึ้นเวที

คือมันขาดตอนความมันไม่ได้จริงคุณผู้ชม
ตัวยังไม่ขึ้นเวทีแต่ร้องนำไปก่อนนะ
นาทีมีค่าบอกเลยนะคะ

น้องนาริตะทายาทหมอลำตัวน้อย
ขึ้นไปสร้างสีสันบนเวทีด้วยจ้า

ทุกครั้งที่น้องนาริตะขึ้นโชว์เนี่ย

เพียบเลยนะคุณผู้ชมแล้วบ้านนี้เนี่ยนะเขาขายแพ็คเกจเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก
แล้วยิ่งตอนนี้แม่แพรวเขากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ด้วยโอ้โหยิ่งปังเข้าไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
เห็นความเป๊ะความปังแบบหมู่คณะหน้าเวทีแบบนี้แล้วเนี่ยเบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากพ่อบิ๊กและแม่แพรวๆนี้ล่ะค่ะ
ผลัดกันเนรมิตความสวยความหล่อให้กันคือดูแลกันทุกกระเบียดนิ้วแบ่ง แบ่ง กันแต่ง หน้าอะไรแบบเนี้ยโอ้แต่งให้ เองเลยเหรอ
หรือแม้แต่บางครั้งก็พากันออกสเต็ปแบบม่วนแทบจะลืมคิวขึ้นเวทีกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เบื้องหลังมันไม่ง่ายเด้อสู